สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
มิ้นวันนี้สดใสเหมือนกัน ปีใหม่ก็ยังต้องอ่านข่าวอยู่ ไม่เราไม่รู้วันวันหยุดอยู่แล้ว ต้อนรับปีใหม่ ใช่ค่ะ
มิ้นอยู่ข้ามปีมาตั้งแต่สามสิบเอ็ดแล้วค่ะ
ชีวิตมันจะดีถ้าเราทำงานข้ามปีเนี่ยมันจะแบบไม่มีวันหยุดเนาะ

นะฮะปีใหม่แล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันแรก

จริงเราก้าวมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมป่ะ
อ่าก็ปีปีเก้าปีคือเจ็ดปีเต็มจะเข้าสู่ปีที่

นี่ตามตามนายกมาเลยนะคะนายกเขาปีที่เก้า

แต่แน่นอนขอให้เริ่มวันใหม่

ให้มีแต่สิ่งดีเดินทางอย่างปลอดภัย

และแน่นอนเราจะต้องปราศจากจากโควิด

ตอนนี้เราจะเห็นว่าการระบาดของโควิดเป็นอีกหนึ่งข่าวถ้าตลอด
ระยะเวลาวันหยุดก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับโควิดทุกวัน

จะไปแต่ก็น้อยจะยังไงดีฉันจะต้องปิดยังอะ
อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน
สุดท้ายเราก็ต้องช่วยกันดูแลตัวเองช่วยกันดูแลคนรอบข้างเรา
แต่สิ่งหนึ่งเขาบอกเลยว่าโอเคละรอดจากโควิดกันมาได้
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่แล้วที่เราอ่านกันออกมา
เราจะเห็นภัยใหม่ใหม่ภัยใหม่ที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยของเรา

เราจะเห็นว่าคู่รักที่มาจากออนไลน์ทั้งหลาย
ไม่โดนโกงหมดตัวก็โดนฆ่า
ต้องเสียชีวิตเพราะว่าการหาแอปพลิเคชันหาคู่
หรือแบบว่าสื่อออนไลน์เท่าไหร่ที่มันทำให้เกิดความรัก

แชร์การให้ผลตอบแทนเยอะแยะวันนี้

เราก็หวังแต่ว่าโอเคเงินที่เราเก็บมาทั้งชีวิต

เราก็เลยไปหาเงินทำบุญทำทานกัน

ก็เกิดขึ้นว่ามันน่ากลัวพอสมควรนะ
อีกอันหนึ่งที่เห็นกันมาตลอดปีที่ผ่านมาเลย

ซึ่งต้องบอกว่ารองโฆษกรัฐบาลเอง
เขาก็เปิดเผยบอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขามีการแจ้งเตือนประชาชน
ในการทำกิจกรรมต่างในช่วงวันหยุดปีใหม่เนี่ยนะคะ
พร้อมกับบอกเลยว่าคุณจะต้องระมัดระวัง
มิจฉาชีพสิบแก๊งร้ายนี้นะคะ

คือบางทีนะส่งของไปถึงบ้านเขาเสร็จปั๊บ

ไม่ได้สั่งของนี่ของยังไงอยู่ดีมาถึงบ้าน

นี่นะคะวันนี้เราจะมีทำบุญที่นี่

แบบที่ทำจริงก็ได้อะไรแบบอย่างนี้
หรือเอาจริงนะแก๊งเรียรายทำบุญเนี่ย
การสร้างวัตถุมงคลก็น่ากลัวพอสมควรนะ

เหมือนกับว่าที่บึงการฉันเพิ่งเห็นว่าโอ้โหวัตถุมงคล
ฉันไปสร้างพระตอนไหนวะแองจี้ ในชีวิตเคยสร้างแค่แบบอันเดียว
คือตอนที่จะสร้างปู่อือหรือองค์ใหญ่แล้วก็ไม่เคยสร้างอีกเลย
แต่ที่นู่นตอนนี้ไปก็คือมากมาย

ต้องระมัดระวังนะคะอีกอันหนึ่งสาม
แก๊งขายสินค้าราคาถูก
ใครไปบอกว่าถูกมากอนุอันนี้โอนเงินกันมาบางที

ปีที่แล้วมิ้นอ่านข่าวนี้เยอะมาก
ที่เป็นออนไลน์ทั้งที่ขับกระบะมาถึงที่บ้าน
เอารังของมาวางอะไรอย่างนี้

แก๊งชุบทองล้างทองรูปภัณฑ์

เขาชุบชุบทองข้างนอกอะ

แต่ขนาดร้านทองเขายังต้องหลอม
แล้วเวลาที่เราไปรับซื้อทองจากคนอื่นอะ

ชุบมา แล้วทองก็แพงตลอด

หมื่น ค่ะ อันนี้ก็ต้องระวัง

อันนี้ชื่อว่าแก๊งสารพัดช่าง
ซ่อมเหรอคะ ไปซ่อมตามบ้านกันที่ที่วันนั้นตกช่วงแบบทุกคนแบบปาร์ตี้ไงแล้วจะลืมอะปรากฏว่าตีห้าเอ๊ะดูดูกล้องวง
การพนันค่ะ ทุกวันนี้เราจะเห็นว่าอย่างที่บอกว่าเขาบอกเขาปราบปรามกันจนมีคำรัฐบาล

ศิระก่อนพ้นสอสอเขาถึงบอกว่าเฮ้ยคุณเราจะต้องเอา
การพนันเนี่ยมันจะอยู่ออนไลน์ออนไลน์จะต้องขึ้นมาบนดินหรือยังเพราะเนื่องจากว่าทุกวันนี้ปัญหาอาชญากรรมปัญหาทั้งหมดเกิดจากการพนันออนไลน์หมดเลย ค่ะใช่ เป็นหนี้เป็นสินอะไรกันไปอย่าง

แก๊งล้วงและกรีดกระเป๋า
ช่วงชุนละมุนช่วงคนเยอะเบียดกันกรีดกระเป๋าล้วงกระเป๋าอะไรกันอย่างนี้

ใช่ นี่แก๊งนี้นะเคยเห็นก่อนหน้านี้มีแบบว่าบางคนไปซื้อของ
ที่แบบบางทีเราขายเสื้อผ้าบางคนก็ไปประตูน้ำไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ระหว่างเลือกเสื้อผ้ากันอยู่ดีบางทีแก๊งนี้เนียนเข้ามาอยู่ข้างหลังอย่างนี้

แล้วบางทีไปเสร็จปุ๊บไปเปลี่ยนชุดอีกที่นึงแล้วไปทำอีกร้านหนึ่งอย่างนี้

อีกอันหนึ่งค่ะแก๊งจัดงานเลี้ยง
อันนี้ยังไงดีอะจัดงานเลี้ยงด้วย

ให้คนมาแล้วก็เหมือนใส่ซองอย่างนี้เหรอ อุ้ย
หรือเปล่าหรือยังไง จัดงานเลี้ยง ไม่รู้อันนี้ยังไง
นี่แก๊งต่อไปอันนี้เห็นบ่อยแน่นอนแก๊งมอมยา
ช่วงเทศกาลบางทีมันมีการปาร์ตี้มีอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครน้ำที่เราดื่มเข้าไป
บางทีคนไปหยอดอะไรลงไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

อีกอันหนึ่งค่ะแก๊งใช้ธนบัตรปลอมแล้วก็บัตรเครดิตปลอม
นี่แหละต้องระมัดระวังด้วยนะคะ

ถ้าท่านไหนที่ได้รับความเดือดร้อนจากแก๊งมิจฉาชีพต่าง

หรือว่าพบเห็นการกระทำที่ผิดอะไรอย่างนี้

หรือว่า หนึ่งห้าเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลย
จำไว้เลยว่าถ้าสมมุติเศรษฐกิจไม่ดี

ยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีเท่าไหร่

แบงค์ปลอมจะยิ่งเหมือนมากขึ้น

เราจะเห็นมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ

ตลอดเกือบทุกวันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลย

มีป้าคนหนึ่งที่เขาทำกระเป๋าตังค์หายอะ

แกนั่งแบบเลือกผักอยู่แล้วกระเป๋าแกวางไว้หลังกระบะ
มิจฉาชีพคือเดินมะเร็งแล้วก็ขโมยกระเป๋าไป

ทองเทิงอะไรทุกอย่างเอาไปซื้อทอง

ต้องดูเพราะว่าเคสแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นหลายครั้งเหมือนกัน

ความรัดกลุ่มในเรื่องการเปิดบัญชีเปิดต้องสแกนหน้าสแกนนิ้วอะไรกันเลยไหมเดี๋ยวนี้เนาะ
ต้องขนาดนั้นแหละจริงแล้วอะเนอะ แต่ถามว่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย
พรุ่งนี้ก็ทำงานกันแล้วเนาะ วันนี้วันหยุดวันสุดท้ายสามมกรา
การเดินทางก็ต้องหลายคนก็รถลาก็เริ่มติดพอสมควรเข้าบ้านก็
ประชุมสบค อย่างที่บอกนายกคราวนี้แหละทั้งหมดทั้งมวลว่าบ้านเมืองเออจะทำอะไรต่อจะมีการขอความร่วมมือประชาชนไหม ค่ะ
หรือบางคนมากระแสข่าวล็อกดาวน์แต่พี่ว่าไม่น่าจะล็อกแล้วล่ะ
คือถ้าเราเราเลยมาจนถึงวันนี้สามมกราคมแล้วเนี่ย
คิดว่าน่าจะไม่ล็อกแต่อาจจะควบคุม

เพราะฉะนั้นจะเป็นการประชุมสอบคอใหญ่ของนายกในวันพรุ่งนี้
ก็ต้องติดตามกันว่าเฮ้ยหลักการอาจจะต้อง
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตั้งแต่ก่อนปีใหม่เขาก็ขอความร่วมมือว่าเปิดมา
อันนี้ต้องลองดูค่ะวันที่สี่มกราคมก็คือจะมีการประชุมเรื่องของมาตรการต่างอย่างก่อน
ทีนี้หลังจากวันที่สี่มกราคมแล้วเนี่ย
ระบบการเข้าประเทศไทยของเราจะต้องมีการกักตัวยังไง
มาตรการต่างกี่วันอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวจะได้รู้แล้ว
จะกลับมาเต็มสตรีม อีกทีหนึ่ง นั่นแหละ

ใช่อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติที่จะต้องเกิดขึ้นจริง

เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นวัฒจักรของไวรัสเลยค่ะ
ว่าตัวใหม่มาตัวเก่ามันก็จะหายไป
แต่จริงโดยปกติเริ่มปีใหม่

ว่าเอาล่ะปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าดวงแต่ละราศีแต่ละเดือนเกิด

ปีหน้าถ้าคุณเป็นคนไทย
ทุกอาชีพทุกราศีคือการเปลี่ยนแปลง

มันเท่ากับถ้าสมมุติคนเรานับประเทศของเรานะดวง

ปกติเนี่ยหมอช้างกับหมอลักษณ์จะดูไม่ค่อยเหมือนกัน
แต่ทุกคนดูเหมือนกันสองคนนี้ดูเหมือนกันว่า
ปีก็เท่ากับคนที่อายุหกสิบปี

ถูกต้องไหม ใช่ค่ะ
ปีหน้าประเทศไทยคือหกสิบคูณสี่เป็นสองร้อยสี่สิบปี
เพราะฉะนั้นก็เท่ากับคุณก็คิดดูเอาเองแล้วกันว่า
ปีครั้งหนึ่งเราเคยฉลองกันเมื่อห้ารอบถูกต้องไหมฮะ
เมื่อตอนห้ารอบอะตอนตอนตอนสามรอบก็ร้อยแปดสิบถูกต้องไหม
ปีคุณลองกลับไปดูว่าเมื่อตอนหกสิบปีที่แล้ว
เราอาจบางคนอาจจะยังเด็กกันอยู่พวกเรายังไม่เกิดด้วยซ้ำไป
เป็นยังไงต้องคนอายุหกสิบเขาถึงจะรู้ว่า
ตอนนั้นน่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลง ค่ะ

หมายถึงว่าทุกอาชีพจะต้องเปลี่ยนแปลงหมด
อุ้ยฟังแล้วเครียดเลยอะ เพราะเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะอะไรเนอะ
อย่างเราเนี่ยใครจะคิดเมื่อก่อนเราคิดว่าทีวีเนี่ยคือสิ่งที่สุดแล้ว

ต่อมามีออนไลน์ ออนไลน์คือที่สุด

หรือแม้ กระทั่งตอนนั้นที่เราเล่าอะหมอดูตาบอดอะอืม
ที่อยู่อ่าบังกะเรียบังกะเรียอ๋ออ๋ออ๋อ

เขาบอกว่าเนี่ย คอยดูนะวันหนึ่งคนเราจะอยู่กับโลกสมมุติ

เขาตายตั้งแต่สามสามสองพันห้าร้อยสามสิบแปดกระติกน้ำยังเป็นยังโทรศัพท์อะ โทรศัพท์
ดูว่าโทรศัพท์เป็นยังไงรุ่นใหญ่ใหญ่แบบเหมือนโทรศัพท์บ้านที่ลอยได้
ไม่คิดว่าจะ เขาดูว่ายังไงรู้ไหมน้อง
เขาดูไว้เลยว่าวันหนึ่งคนจะไม่มีการพูดกัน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

เมื่อกี้มา อะเขาก็แปลอย่างงี้ อะเขาก็แปลว่าอนาคตประเทศเนี่ย
จะเดินไปสู่ปัญหาความขัดแย้งที่รุนแรง ตกดวงอริศัตรู
ดวงมริตยูยังคงโคจรติดดวงโลกเป็นใหญ่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสร้างความไม่เข้าใจนะฮะ
ชิงดีชิงเด่นกันในองค์กรการเมือง อืมฉันว่าการเมืองร้อนแรงแน่นอนปีหน้า
นั่นน่ะสิ เลือกตั้งใช่ เลือกตั้ง เลือกตั้งซ่อมเหรอ อ๋อใช่เลือกตั้ง กลาง กลาง ปี ต่าง ไม่เกรง กลัว แต่เลือกตั้งไงแม่ปีนี้ไงเลือกตั้งอีกไง เลือกตั้ง ไม่เลือกตั้งผู้ ว่ากรุงเทพ ปีนี้ไงสองห้าหกห้าไงเลือกตั้งซ่อมก็ เอาผู้ว่าแต่นั่น โอ้โหแต่นั่นมันคือหลังกลางปีอะ ยังไงเออก็น่าจะ ช่วงช่วง
เขาบอกรัฐบาลนี้ต้องอยู่ให้ครบเออเลือกตั้ง ผู้ว่า ต้องอยู่อะ เหรอคะ จริงเหรอคะ อืม
บอกว่ายังไงก็แล้วแต่นายกตู่ยังแบบว่าอยู่อยู่อยู่ถึง
เลือกตั้งผู้ว่าเพราะว่าบางคนเขาบอกว่าตามตามตามกฎแล้วเนี่ย
นายกตู่จะต้องแบบอายุของนายกเกินหรือเปล่าถูกต้องไหมคะ
รู้สึกวันนี้เขาที่จริงก่อนปีใหม่เขามีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วว่า
ตอนที่นายกเป็นคอสชอะเขาไม่นับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนายกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้าสมมุติสิทธิ์ตามกฎหมายที่
มีสิทธิ์เป็นนายกถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบนู่นน่ะ ว้ายเดี๋ยวแป๊บนึง
เธอลองไว้เดี๋ยวเพราะว่าเห็นตอนแรกบอก
เดี๋ยว หกห้า ใช่ไหมปีนี้ถึง เจ็ดสิบ อีก ห้า ปี
เป็นมาแล้วแปดปีบวกกันได้
ปีหนูอย่าไปนับ ให้นับแค่
นับแค่สาม สามอะ สามบวกอีกอีกอีกอีกรอบ อีกรอบ อีกรอบหนึ่งอีก ครบแปดปีพอดีไง
ก็สองวาระพอดีไง ก็คือสี่บวกสี่
เจ็ดศูนย์เลยเหรอคะพี่ เจ็ดถ้าสมมุติเขาจะอยู่
หมายถึงว่าเขาจะอยู่ได้อย่างถูกต้อง
ไม่มีใครไปเอาผิดก็ได้อะสมมุติเขาชนะการเลือกตั้งตลอด
มีคนเลือกเขาเป็นผู้ว่าเป็นนายกตลอด
เขาอยู่ได้ถึงเจ็ดศูนย์เพราะตอนแรกถ้าตามวาระ
ถ้าไปนับจากคอสช เขาครบแล้วเขาครบแล้ว มันจะครบแล้ว
แต่ตอนคอสชเขาไม่นับ
แล้วตอนนั้นเขาเป็นอะไรเขาเริ่มนับตอนพชปล.

เป็นเป็นคอสชเฉย เดี๋ยวพี่หาข้อมูลมาให้วันหลัง
คือจะแบบนี้ก็ได้เหรอ?
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอนาคตประเทศไทยจะเดินไปสู่
นั่นจ๊ะไหนอะ อุ้ยเดี๋ยวนี้วัยรุ่นนะ
ใส่แหวนกลับด้าน น่าจะหลวม

แต่ผอมลงเยอะเขาก็บอกว่าประเทศไทยของเรา
จะสู่ปัญหาความขัดแย้งที่รุนแรงคนเห็นแก่ตัวมากขึ้น
ใช้ความคิดของตนเองเป็นใหญ่สร้างความไม่เข้าใจชิงดีชิงเด่น
องค์กรการเมืองต่างไม่เกรงกลัวกันเพราะความคิดหวงอำนาจ
สังคมขัดแย้งหน่วยราชการ
ศาสนาปั่นป่วนแตกแยกก็จริงนะ
คือจริงมินว่าตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วที่พูดมาทั้งหมดเลยอะ
ศาสนาเนี่ยปั่นป่วนแตกแยก
ซึ่งดวงทหาร ซึ่งดวงทหารเท่านั้นที่จะเอาอยู่

มิ้นร้องไว้ สินแสเข่งเอ่อ

เป็นผู้อำนวยการสถาบันโหรศาสตร์พยากรแห่งประเทศไทย

ต้องเป็นอะไรทหารอะไรนะคะขออีกที
ดวงทหารเท่านั้นที่จะเอาอยู่
ทหารคนไหนอะใครก็ได้เหรอ?

หากไม่ระวังอาจมีทวีคูณ

ให้รุนแรงมากขึ้นจึงอย่าวางใจ

ปีที่แล้วเป็นยังไงล่ะฮะตั้งแต่เดือนธันวาก่อนปีใหม่
หมูกระทะชาบูร้องห่มร้องไห้กันเลย

เมเดี๋ยวหมูมันจะถึงนะ
ในที่สุดก่อนปีใหม่ทะลุสองร้อยจริง ๆตามท้องตลาดที่สองร้อยกว่าจริงๆเขาก็เลยเฮ้ยสัญญาณอะไรมามาบอกเราว่า ข้าวยากหมากแพงหรือเปล่า ภาษาชาวบ้านเลย จริง
เขาบอกดวงเตือนภัยระวังเศรษฐกิจซุด ยังจะซุดอีกเหรอคะ
ก่อให้เกิดสูญเสียการเงินล่มสลาย ว้าย เอ๊ะ เป็นอย่างนั้นหมดเลยล่ะคะ ไม่มีอะไรดีเลยเหรอ ใช่แต่ปีนี้มีมี คือปีนี้ฟัง
บอกว่าเป็นต้องแบบผ่านไปให้ได้เพราะมันยากลำบากมากกว่าปีที่แล้ว เขาก็เคยมีคนดูอย่างนี้เขาบอกว่าวันหนึ่งอะ
การเงินล่มสลายให้คิดไปอีกแบบนึงนะว่าคนจะไม่ใช้เงินสด

ก่อนเวลาเราจะให้นักร้องให้ซื้อของขวัญต่อไปนี้ซื้อคริปโตให้ดารา
ในอนาคตเป็นอย่างนี้แล้วคุณเคยดูสิ เหมือนเมื่อก่อนเนอะที่เป็น
ไปเต้นเต้นกันแล้วก็รับเหรียญ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง เออโอ้โหแต่ปลายปี
คราวนี้อะไรนะนกน้อยอุไรพรใช่ไหม

สมมุติอยากจะทิปพวงมาลงพวงมาลัยให้เป็นคริปโตนะ

เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าไอ้คำว่าการเงินล่มสลายเนี่ย

งานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้รับผลกระทบ
สื่อวิทยุโทรทัศน์คอมพิวเตอร์งานแขนงด้านไฟฟ้า

คือฟังแบบนี้รู้สึกแม่จะอยู่ยังไงดี

เพิ่งสามมกราคมยังเหลือเวลาอีกประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าวัน

เหมือนกับหมอดูทั่วไปที่เขาพูดกันหมดเลย
สักพักโอ้โหการเงินล่มซาหลาย
งานไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ได้รับผลกระทบ
สื่อวิทยุโทรทัศน์คอมพิวเตอร์

พายุหมุนดินถล่มน้ำมามาก
จากรอบสองร้อยสี่สิบปี

ก่อให้เกิดภัยพิบัติที่รุนแรง

เดี๋ยวนะถ้าสินแสเข่งมาแบบนี้นี่ต้องยอม
ไปดูข้อเมื่อกี้ใหม่ที่ใครจะเอาอยู่นะ

ดวงผู้นำปีสองพันยี่สิบสองการเมืองไทย
ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่

พลเอกประยุทธ์จันโอชา

อายุนายกตู่หกสิบแปดย่างหกสิบเก้า
ถ้าเป็นคนจีนเขาจะต้องนับหกสิบเก้าถูกต้องไหมลูก ใช่ค่ะ
เป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่จะเกื้อกูล
ส่งเสริมในอำนาจบารมีให้มีความมั่นคงมากขึ้น

แต่ตกอยู่ในยามปีแห่งทุกขลาบ

เขาบอกบ้านเราเนี่ยนะตั้งแต่พฤศจิกาที่ผ่านมาแล้วเนี่ย

ต่อเนื่องจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตลอดทั้งปี

ปีแห่งโชคลาภคือเป็นปีที่ดาวเกรดเข้ามาหนุน

เสริมให้มีอำนาจวาสนาและตำแหน่งการงาน
นี้ที่บอกว่าเศรษฐกิจสุดนี่ต้องระวังนั่นและดาวเกรดนี่เขาเสริม

พี่หันมามองหน้าหนูสิ
ใหม่ตบแองจี้มึงเอาข่าวอะไรมาให้ฉันอ่าน

ก็ตอนนั้นหมอปลายบอกโอเคแหละก็ต้องการเมืองจะ
ถ้าสมมุติคุยกับหมอปลายคุยโดยตรงอะ

ปลายดูตรงว่าโอมิคอนเข้ามา

จะมีข่าวใหญ่ใหญ่กลบอืม

ข่าวนู่นข่าวนี้กบกบกบกบ
จนเราลืมไปว่าวันที่

ข่าวยังเงียบอยู่เลยนะ ใช่แป๊บเดียวเอง

แบบสะดุ้งยอด เดี๋ยวเราจะไปสะดุ้งเนี่ยเขาบอก

สติมาปัญญาเกิดนะลูก
เราเห็นอยู่ใช่ไหมว่าเราเชื่อเสมอว่า

จุดสูงมาแล้วมันจะช่วงลงแล้ว ปายบอกพี่ไม่ใช่ เดี๋ยวมันจะ
มีมาใหม่ ทุกอย่างมันจะมาแบบว่า X แล้วพฤศจิกามันมาเลย
แล้วการเมืองเป็นไงถ้านายกคนนี้พ้นกุมภาไป

อืม

เรามีสถานที่ท่องเที่ยวมาฝากด้วย

หนาวมาฝุ่นก็ตามมาเหมือนกันอันนี้

อีกหนึ่งเรื่องนอกจากโอมิคอนที่มีเรื่องใหญ่มากรบแล้ว

ช่วงสองปีที่ผ่านมาเราแทบไม่พูดถึง
มาตลอดนะคะ เขาไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลย ใช่เพราะ อยู่ตลอดใช่ไหม แต่ธันวามันหนักไงน้อง
อากาศมันเย็นช่วงหน้าหนาวเนี่ยอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าอากาศหนาวมันจะกดลงต่ำมันก็เลยทำให้พวก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะมันมันอยู่แต่ข้างในมันไม่ถูกระเหยไม่แบบ
ซึ่งปีนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่า
โอ้โหช่วงฤดูหนาวเนี่ยกรุงเทพ

ระวังให้ดีเลยคือมันเลี่ยงไม่ได้แหละหน้ากากยังไงก็ต้องใส่
มันกลายเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วเนี่ยแต่ทุกหน้าหนาวเนี่ยค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันยังอยู่กับเราเพราะมันก็เป็นภาวะเรื่องของโลกร้อน

คอรมอลเนี่ยก่อนหน้านี้มีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ
แก้ปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองเอาไว้
เขาตีออกมาเป็นสามประเด็นใหญ่ด้วยกันคือ
เพิ่มความเข้มงวดจัดการเชิงพื้นที่

แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการจัดการมลพิษ

หรือว่าอยู่จากบนตึกสูงหรือจะดูจากค่า
มวลอากาศ มันเห็นหมดตลอดแล้วมันก็เกินทุกวัน จากแอปจากอะไรอย่างเงี้ย คือเอาง่าย แดงทุกวัน
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะอย่างที่ทุกคนเขาเสนอไง
ทำเครื่องฟอกอากาศทั่วกรุงเทพ
เครื่องฟอกอากาศใหญ่อะที่เหมือนเป็นพัดลมใหญ่

ให้ไปปลูกต้นไม้หรือตอนนี้ก็ปลูกไม่ทันแล้วล่ะ

เราก็ต้องสูดดมมันไปอีกตั้งกี่ปีอะคะหลายปีเลย
จนเราตายอะ เชื่อเถอะ จริง

ของเขาด้วยการใช้อะไรพัดเหมือนเหมือนเครื่องฟอกหรือไง

มีทั้งเรื่องของระบบน้ำ
แต่เขาคือต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่

เรื่องของการดูแลสภาพอากาศแล้วก็ภาวะโลกร้อนเพราะว่าลงมติเป็นใช่เป็นเป็นเหมือนกับว่าสนธิสัญญาพันธสัญญากันไว้แล้วว่าจะต้อง set zero เรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้
ซึ่งบ้านเราจริงก็เป็นหนึ่งในสมาชิก

ผู้นำทั่วโลกเขามารวมตัวกันหมดใช่ไหม เราจะไม่มี
ซินดีเซลยังวิ่งกันอยู่ แล้วก็มีเรื่องของการเผาพวกเผาเอ่อที่นาปรับหน้าดินเผาไร่อ้อยเผาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าพอไปลองใช้ไอ้เนี่ยค่ะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูเรื่องของความร้อนนะจับตรวจจับอุณหภูมิอะค่ะ
ก็จะเห็นเลยว่ามันจะไปกระจุกอยู่ตรงช่วงไหนก็คือเรื่องสวนไร่นาที่ต้องมีการปรับหน้าดินต่างๆ คือมินว่าอันเนี้ยมัน
เป็นปัญหาที่ต้อง ต้องแก้ได้แล้วซึ่งแก้ในที่นี้คือ
ไม่ใช่แค่บอกชาวบ้านว่าอย่าเผา
เพราะคือมิ้นเคยคุยกับชาวบ้านจริงนะ
มิ้นเคยถามเขาเลยว่า ไม่เผาแล้วเขาจะทำยังไง
ใช่เขาบอกว่าคุณรู้ไหมกว่าจะจ้างรถตักดินมาไถกบหน้าดิน
จ้างอะไรมามันราคาเท่าไหร่เขาไม่มีเงิน
เผาง่ายที่สุดซึ่งคือพอเราฟังแล้วเราก็

แล้วต้องช่วยกันแก้ไม่อย่างนั้นปัญหานี้ไม่มีทางหายไป
เหมือนกับที่ผ่านมาเขาบอกว่ายังไงเขาก็เผา

แต่เขาถ้าไม่เผาแล้วเขาจะเอามาหากินยังไงทำอย่างนี้
จริงไม่ใช่แค่เฉพาะบอกว่านาอย่างเดียวนะคะ

อ้อยก็เหมือนกันเพราะปกติอ้อยมันจะบาดมันจะสูง
วิธีการปกติมันจะมีเอารถเข้าไปหีบก็ได้
แต่บางคนใช้วิธีการก็คือง่ายคือเผาหมดเลย
แล้วก็ค่อยไปแบบว่าเก็บเข้ามาอย่างนี้
ราคาขายมันอาจจะไม่ได้แพงเท่ากับว่าเอารถมาหีบไป

ถ้าจ้างรถมาฉันก็เสียแพงอีกบางคนก็ไม่ยอมทำ

เขาบอกว่ามันเป็นแสนตอนแรกมินไม่เคย

พอไปถามเขาบอกว่ารู้ไหมจ้างมาทีเป็นแสนนะ
แล้วคิดว่าเขามีเงินหรือเปล่าเราก็โอ้
ก็จริงมันไม่มีเป็นหลักหมื่นหลักแสน

นี่แหละก็ต้องอาจจะต้องไปดูเรื่องนี้กันเนอะ

บางทีผื่นขึ้นมีเหมือนกันนะคะหลัง

แล้วก็เป็นที่ตาเหมือนเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างนี้นะ

บางคนตอนนี้ก็คือจะงงแล้ว
คนก็จะแบบนอยอะเพราะมันมันอาการมันคือทำให้เจ็บ
ระบบทางเดินหายใจมีปัญหาเหมือนกันอะไรอย่างนี้
แปลกไหมล่ะแต่ไม่ใช่เป็นประเทศไทยประเทศเดียวนะ
ค่ะ ตอนนี้เกาหลีญี่ปุ่นกวางโจทุก
จีนเป็นหนักเลยเป็นทั้งโลก

ถึงขนาดเขาบอกว่าอีกสักปีสองปีเนี่ยเต็มตัวเถอะ

จริง ๆ มันควรจะเป็นอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วเนาะมินว่า
แต่วันนี้เอาง่ายว่าทุกคนสร้างตึกหมด
อย่างซิงคโปร์เป็นประเทศที่เราได้เห็นกันหมดเลยว่า
คุณจะสร้างตึกให้ยิ่งใหญ่ไงแต่ห้ามตัดต้นไม้

ปลูกต้นไม้คนละต้น โรคระบาดก็มาอากาศไม่ดีอีกไปเที่ยวได้ไหม

แต่เปิดศักราชใหม่มาแบบนี้จริงต้องบอกค่ะ

คมนี้ต้องบอกว่าบางที่ยังมีความหนาวเย็น

อย่างบางคนตอนนี้ก็บอกว่ามกราไปทะเลก็ดีเหมือนกัน
เพราะว่าช่วงนี้น้ำทะเลก็ยังแบบว่านิ่งสวยใส
ถ้าคนอยากไปเที่ยวทะเลช่วงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ

เรามีสิบที่เที่ยวมกราคมมีอะไรบ้างไปดูค่ะ
ไหว้พระเก้าวัดก่อนเลย

บางทีไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
ก็มาเสริมความเป็นสิริมงคลด้วยการไหว้พระเก้าวัดกันไปเลย
วัดดังในกรุงเทพมีเยอะมากจริงนะคะ
เพื่อจะสร้างบุญกุศลแล้วก็เสริมดวงชะตาให้กับตัวเราเอง
แล้วก็ครอบครัวให้แบบขึ้นปีใหม่นี้
มีเส้นทางแบบว่าดีต่างนานามาด้วยนะคะ
ไหว้พระกันได้เลยอันนี้เลือกเลือกได้เต็มที่
อย่างที่บอกไปว่าวัดในกรุงเทพมีเยอะมาก
เก้าวัดแป๊บเดียวก็ครบแล้วนะคะ
ถ้าได้ยินคำนี้มาเทศกาลไฟต้องมีแน่นอนนะจ๊ะ

พร้อมให้ทุกคนนั้นได้ไปพบความพิเศษ
ที่จะนำไปสู่โลกแห่งความมหัศจรรย์
ภายใต้สายลมหนาวกลางกรุงค่ะ

บอกว่าวันนี้จะหนาวลดสี่ห้าองศา

มันผ่านช่วงหนาวไปแล้วแม่มันแบบเย็น
ไม่ค่ะจะหนาวช่วงประมาณสักตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างนี้

เราก็ต้องบอกว่ามีกิจกรรมพิเศษนะคะ
ล่องเรือชมบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพญาได้

แล้วก็จะล่องเรือผ่านสถานที่สำคัญในกรุงเทพ

สัมผัสอากาศเย็นบนแบบยอดดอยกันสักนิดนึง

ถ้าไปเชียงรายนี่มีแบบ
วัดขาว วัดดำบ้านดำ วัดดำ

เขาจะมีศิลปะวัฒนธรรมต่างที่เป็นค่อนข้างเอกลักษณ์
แล้วก็เฉพาะดังนั้นเนี่ยคือไปถึงปุ๊บนักท่องเที่ยว
อย่างที่บอกเป็นจุดหมายปลายทางของใครหลายคนที่จะเดินทางไปอยู่แล้ว
ดอกไม้ก็สวยนะ เทศกาลดอกไม้เชียงราย เพราะเคยชอบไปที่ชอบไปที่ดอยตุง
คือปลายปีต้นปีมาถึงปุ๊บเนี่ยต้องบอกว่าเทศกาลดอกไม้มียาวเลยเห็นไหมคะ
เขาจะมีการเนรมิตสวนตุงแล้วก็โคมนครเชียงรายให้กลายเป็นทุ่งทิวลิป
สวยงามมากนะคะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เหมือนกันจนถึงเก้ามกราคมนะคะ
ก็สามารถที่จะแวะเวียนกันไปได้บางคนถ่ายรูปสวยกัน
ฟิลเหมือนอยู่แบบเนเทอร์แลนด์ฮอนแลนด์อะไรอย่างนี้ไหมคะ

เอ้าไปชมความงามของดอกพญาเสือโครงที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นะคะ
ต่อกันลงมาเลยอันนี้ก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันเดือนมกราคม
ดอกพญาเสือโครงหรือว่าซากุระเมืองไทยนี่แหละค่ะเขาจะ
บานสะพรั่งเป็นสีชมพูเต็มต้นในช่วงมกรากุมภาของทุกปีค่ะ
พี่เมียอยากรู้จังเลยเขาถ่ายตอนกี่โมงอะ

โมงอะไรเช้าเลยเจ็ดโมงเหรอมิ้น

ฉันไปฉันไปกลับบ้านไม่มีเลย

เดี๋ยวนี้มันลบคนออกไปได้ด้วย
แอปอะลบได้แล้ว

อนจองนะคะก็เปิดให้ขึ้นเฉพาะช่วงหน้าหนาวนี่แหละก็คือประมาณวันที่หนึ่งพฤศจิกายนไปจน
ยากกว่าเพราะอันนี้ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็เดินชิวๆขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็น ทาง เลือก ก็ พอๆ กันอะพอๆกัน แต่มินว่าอาจจะแบบด้วยอากาศแบบโล่งๆเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยื ไหมคะ อม เขา บอกว่าอันนี้เป็นทางเลือกสำหรับนักเดินป่าที่แบบมือใหม่ที่อยากจะประลองอยากจะล องเดินทางลองไปที่ นี่ได้ ม่อน จอง อืมอ่า จดก่อนดีกว่าม่อน จองแต่รู้แล้วว่าทำไมแบบในเนี้ยไม่มีบึงกาฬหรือแบบนั่น เพราะคนล้น แล้วค่ะจองคิว คิวคนล้นมากค่ะคุณแม่ อ๋อไม่มี คิวให้ ขึ้นค่ะลดแล้ว แม่แน่นเหลือ เกิน
อยากให้รับ รับวันละวันละห้าพันก็ยังเต็ม ไปเองที่ยังไปไม่ได้เลยปีใหม่อะ
จะไปต้องทำยังไงก็เลยคิดในใจว่าเอาปกติจะไปไม่ได้แค่ขับรถไปเลยเหรอ
ไม่ได้แต่คุณไปเที่ยวถ้ำนาคีไม่ต้องลงทะเบียนแต่ถ้ำนาคาต้องลงทะเบียน
วันหนึ่งได้กี่คนนะคะ วันหนึ่งได้ห้าร้อยเมคือมากกว่านั้นก็ไม่ได้
ขนาดตัวพี่จะไปปีใหม่เนี่ย พี่ยังไปไม่ได้เลยอะ ยังไม่ได้เลย
พี่ว่างสี่วันพี่ก็อยากไป คนจองกันไว้หมดแล้ว
แล้วก็โรงแรมที่พักเห็นบอกว่าเต็มแบบแน่น
ต่อให้คุณได้คิวมันไม่มีที่นอนอะค่ะอืม
นี่ ประเพณี ประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ ปากน้ำโพ นี่เรา ค่อยๆไล่ลงไปให้นะคะนครสวรรค์กลางๆก็ได้ ค่อยๆ ไล่ลง ค่อยลงมา
ก็เป็นงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพภายใต้คอนเซ็ปต์ปากน้ำโพย้อนยุค
อันนี้เขามีการสืบสารงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพค่ะ

บางคนก็ไปไหว้ขอพรให้เป็นสิริมงคลกับงานประเพณีที่เรียกว่ามีมายาวนานมากนะคะหนึ่งร้อยหกปี
มีแห่กลางคืนด้วยอะ
มกราคมจนถึงห้ากุมภาพันธ์อันนี้นะคะ
งานก็จะเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยจีนอะไรแบบอย่างนี้ค่ะ
จะได้แบบเข้าไปถึงแล้วจะได้แบบกาญจนบุรี
หนาวนะบทจะหนาวหนาวนะ อากาศดีค่ะ
กาญจนบุรีช่วงนี้อากาศดีมากนะ
เขาบอกว่างานบุฟเฟ่ลำไยค่ะพี่

ลำไยแล้วก็มีสวนดอกไม้ด้วยเป็นแบบว่าประจำปีของจังหวัดกาญจนบุรี
ภายในสวนเกษตรอินทรีย์ริมถนนสายกาญจนบุรีไซโยกเลยนะคะ
อันนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชิมลำไยหวานกรอบอร่อย
ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิบหกมกราคมนะคะ
หรือถ้าจะไปทะเลบ้างอันนี้ชนบุรีใกล้
ดำน้ำเกาะสมสารค่ะ
ช่วงหน้าหนาวของทุกปีต้องบอกว่าจะเป็นช่วงนาทีทองของคนรักทะเล
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทั้งอ่าวไทยหรือว่าอันดามันนะคะ
ก็คือคลื่นลมในช่วงมกราเนี่ยจะสงบแล้วทะเลจะสวย
ใครที่ชอบดำน้ำอยากไปเที่ยวทะเลแบบไม่ใกล้ไม่ไกลมากเนี่ย

เห็นแล้วก็คืออยากไปแล้วตอนนี้ ใช่ไหม
ซีมิลันไม่ต้องพูดถึงอันนี้สวยแน่นอน
คือตอนนี้เป็นช่วงที่แบบว่าโอ้เป็นสวรรค์ของคนที่ชอบดำน้ำอะค่ะ
เพราะว่าสามารถพบปลาแล้วก็สัตว์ทะเลหายาก
ช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเมษายนของทุกปี

หลายคนน่าจะจองไปกันเยอะแล้วล่ะ
เพราะว่าหลายคนรอมานานสามปี

เก่าแล้วอันนี้ไปเกาะยาวน้อย
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ ต้น ใช่ใช่ยาวน้อยอยู่พังงา พังงาปะ ยาวน้อยพังงา
แต่ว่าฝนตกอะช่วงปีที่แล้ว เกาะหนูแน่นๆหน่อยนะพี่จ๋า

พี่เมย์ปีที่แล้วรูปนี้กดไลค์แทบไม่ทัน

ดูหุ่นกูด้วยเองจี้ ไปแล้วเหรอ

อย่าเลยน้องให้พี่เอเขาทำตัวคนเดียวเถอะ

พี่อย่าว่าแต่ไปทะเลพี่ไม่เคยไปไหนเลยด้วย

อย่างไปเที่ยวไปถ่ายรายการเนี่ยคือเที่ยว

แล้วมันไม่รู้สึกแบบอยากพักแบบอยากนั่ง
เหมือนที่เขาชอบพูดนั่งโง่ริมทะเลอะไร

เขาก็ต้องมีการให้เดา ไม่สู้นะ

ร้านอาหารที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้
พี่มดมีไปทานอะไรกันมาบ้าง
เพราะว่าเขาก็ต้องมีการจัดรางวัลนะคะ

เขาก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้ว
ร้านก็เป็นร้านที่เคยได้รางวัลกันมาแล้ว
บางร้านก็อาจจะแบบว่าหน้าใหม่เพิ่งได้ขึ้นมานะคะ
ก็จะมีทั้งแบบว่าหนึ่งดาวมิชลิน
อันนี้ต้องบอกว่าเพิ่มขึ้นมาหกร้านเลยนะคะ

ของเมืองไทยต้องบอกว่าไม่มี

ต่างประเทศมีญี่ปุ่นมีต่างแบบยุโรปอะไรอย่างนี้มี

ใช่สามดาวนี่คือเขาก็จะมีการดูหลายอย่าง
จากเรื่องของรสชาติอาหารเรื่องการบริการ
เรื่องแบบจุดเด่นจุดอะไรโอ้โหเขาต้องดูรวมหมดเลยนะคะ
ส่วนร้านอาหารสองดาวเนี่ยก็เป็นรายชื่อร้านอาหารเดิม
เมื่อปีที่แล้วเป็นยังไงปีนี้ก็ยังมีอยู่อย่างนั้น
มีเพิ่มขึ้นมาหกร้านนะคะสำหรับประเทศไทย

ไม่แน่ใจว่ามาจากฝรั่งเศสหรือหรือใครเนี่ยแหละเหมือนเคยจะ
เหมือนเคยจะจองไปกินข้าววันเกิดกับที่บ้านอยู่

ไม่ใช่นะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ค่ะ

ก็เลยยังแบบคิวยังไม่เยอะมาก

เจ๊ไฝอันนี้ต้องโดนอยู่แล้วคุณแม่

อาหารไทยค่ะก็เป็นรู้สึกจะมีอาหารเหมือนอาหารใต้ด้วย

ฤดูอันนี้ก็อยู่มาแบบนานได้มาตั้งแต่ต้นเหมือนกัน

เอาตรงนะคนรักของแบบทหารชั้นสูงชอบไปร้องเพลงที่นั่น

ร้านนี้นี่คือแบบว่าต้องบอกว่าเวลาแบบต่างชาติมาแล้ว
พาไปทานน้ำหน่อยไปชิมหน่อยร้านอาหารไทยเลย
ได้ไหมสระบัวใบกินกินนี่อยู่ในโรงแรม

ใช่สาบัวอยู่ตรงนั้นแล้วก็สวนทิพย์สวนทิพย์นี่ตรงนี้
อยากไปกินมากไม่เคยจอง๓๑ค่ะสุขุมวิท๓๑จองไม่เคยได้

โอ้โหพี่โต๊ะเขาน้อยมากมีอยู่เต็มที่แบบเป็นเคาน์เตอร์อะ
แล้วมีไม่กี่ที่หนูไม่เคยจองได้เลยหนูอยากไปกิน

มีช่วงหนึ่งก็มีลงกันอยู่บ้าง
หนูเคยไปแต่ว่าจองหลังมาก็คือแบบตั้งแต่เขาได้รางวัลมาตลอด

ยากจริงพลุอันนี้อันนี้สำหรับหนึ่งดาวนะหนึ่งดาว
ส่วนหนึ่งดาวหน้าใหม่อันนี้เผื่อไปลองได้นะคะ

กับของบ้านพี่ลมพักดีใช่ไหมอาหารเนี่ย

แล้วก็สอน สอนนี่เพิ่งไปทานมาแล้วก็ อ่าสอน
วันร้านอาหารเยอรมันป่ะคะใช่ไหมคะ
เวลานักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติมา

ซอยราชดาสิบสาม อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้นะ

แบบร้านอาหารที่ท้องถิ่นอะไรอย่างนี้
กระเทยเหมือนถูกสาปต้องให้กินยำตลอดไปอะแม่

กระเทยกินยำเยอะมากตีสองตีสามไหว้ห้วยขวางเสร็จกินยำต่อ
แต่เดี๋ยวนี้ถ้าสมมุติเราไม่ต้องเอามิชลินนะเป็นแบบพวกเชฟที่เขาเรียนจบจาก
เมืองนอกเมืองนา แล้วเขามาเปิดกันเองอะอย่างเช่น ปกติวันนั้น ใช่เยอะ ค่ะ
แต่พี่จะได้กินก็คือต่อเมื่อเขาเอามาให้ที่รายการ ฉันจะได้กินอืม

มันเป็นเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นเลยตัวเอง
เขาไปเรียนมาแล้วเขา ได้ไอเดียมา อะไรที่มันดัง

เพื่อให้คนแบบมาอะไรอย่างเงี้ย เนาะต้องไปเนอะ
ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่ามีกิมมิกหรือว่ามีความคับแค้น

เลิกเทศกาลนี้ บ้า

คำไปไม่ใช่บุญไกบุญไกไม่แน่ใจเหมือนกัน

เกินเกินหกคนมาหน่อยนึงค่ะ
พวกเทศกาลเหล่านี้มันเป็นเทศกาลของคู่รักไง
มันเป็นเทศกาลความสุขคนก็ไปโรแมนติกนัดกินคงกินข้าว
ไม่มีใครเข็นหัวอกหนุ่มโสดอย่างพวกผมเลย
อย่างนี้ฉันคงจะต้องผูกคอตายแล้วมั้ง
เขาบอกว่าเทศกาลแบบนี้มันไม่ดีมันทำร้ายจิตใจคนอย่างพวกเราเข้าใจไหม
นี่เดินตามถนนสายหลักของโตเกียวหมดเลยนี่ชิบูย่านะคะ
นี่คือเดินตามสายหลักเดินผ่านชิบูย่าถือป้าย ถือโทรโข่งประกาศบอกยกเลิกเลยคริสต์มาส
วาเลนไทยก็ไม่ต้องมีรู้ไหมมันอึดอัด
เขาบอกว่าผู้ชายที่ชื่อว่าคุณคาคุฮิโดอุอะค่ะเขาบอกว่า
เขากำลังต่อสู้อยู่นะ เขากำลังอ๋อนี่นี่เดี๋ยวก่อนนะ
อ่านว่าอะไรอะ ต่อต้านคนป๊อปปูล่า
คือแบบเหมือนให้เห็นใจคนที่เขาไม่ popular ไม่เป็นที่แบบไม่ดังไม่ป๊อปไม่หล่อบ้างได้ไหม

เออเขาว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าเขากำลังต่อสู้เพื่อชายโสดทั่วโลก
เพราะว่าไอ้เทศกาลแห่งความสุขเหล่านี้มันบั่นทอนเหลือเกิน
มันบรรทอนความรู้สึกมันทำให้พวกเขารู้สึกแย่เลยต้องออกมาต่อต้าน
ประโยคที่อยากให้ฟังคือประโยคสุดท้ายค่ะ
เพราะความรักนั้นไม่ใช่อิสรภาพ
อย่าแต่งงานเด็ดขาดถ้าคุณอยากได้อิสระ

อันนี้มองในมุมคนโสดไง
เดี๋ยวนี้เขามีทำเลเวลกันอัพเวลกินข้าวคนเดียว
ดูหนังคนเดียวกินบุฟเฟ่คนเดียว
โสดก็ไม่ได้แย่นะ ใช่ไหมแต่พี่มดโสดเหรอ? จริง

ก็ยังโสดมันไม่มีหรอกแต่แบบว่ามันก็โสดก็อยู่ได้มันมีความสุขนะ

เพราะว่าการบอกว่าใครโสดเป็นการโปรโมทว่าไม่มีใครเอา

แล้วมีใครเอาเหรอแองจี้พวกเราไม่มีใครเอาลูก
ถามว่าโสดมันก็คุยอยู่อย่างนี้ อย่างนี้

นี่หนูเคยไปนี่ล่าสุดที่หนูไปพารากอนกับเขา
ฝรั่งเดินเข้ามาเหมือนจะคุยกับหนูแต่เปล่านะ

จี้เขาตั้งใจมาคุยกับเธออย่างนี้

คนนู้นคนนี้ขอถ่ายรูปคนชื่นชอบพี่เยอะ

มาขอเบอร์ขอแล้วก็ไม่เอาเขาเรียกว่ามิจฉาชีพ
สมัยเรียนมหาลัยเธอไม่เคยหลงรักรุ่นพวกรุ่นพี่

จริงเหรอ ใช่ค่ะมันก็ถามว่าเพื่อนกรี๊ดผู้ชายหล่อก็มีบ้าง
แต่ถามว่าจริงจังไปขอเพลงแบบว่าสวัสดีค่ะน้องเอมมี่ห้องสามศูนย์สองขอเพลงให้พี่บอย

เพอร์เจอร์หนูอะคุณแม่เป็นไอดอลหนูนะ
ต้องทำงานอย่างเดียวการทำงานเท่านั้นเพราะเราเหมือนเก้าอี้ดนตรีวันไหน

มันสะกดจิตตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะ
จำไว้นะเธอเคยใช่ไหมเด็กอนุบาลมันคือเก้าอี้ดนตรี
เธอลุกปุ๊บเธอทำเก้าอี้ล้มปุ๊บมีคนมานั่งแทนเธอทันที

แล้ววันหนึ่งแต่งหน้าฉันสามรอบมันก็สะกดจิตฉันสามรอบ
อยู่ จริงมันแต่งหน้าฉันเช้ากลางวันเย็นอะ

แล้วคือมันเป็นคนจิตใจอมหิตมนุษย์มานางไงช่างแต่งหน้าน่ะ ใครอะ

ปดนี่แหละ บอก

เธอจำไว้นะ เออมันจนหลุดเมื่อไหร่เนี่ยคือมันไปหมดเลย รักแหละรัก
นั้นไปเลยกลัวเก้าอี้หลุด
ดู เอ้าแม้กระทั่งการเป็นพ่อค้าแม่ค้าน่ะ

เพราะหากต้นทุนสูงเขาจะเอากำไรจากไหนกัน

ได้โพสต์คลิปเหตุการณ์บนท้องถนนเนี่ยนะฮะ
โดยเห็นผู้ชายที่ขนผักจากตลาดเนี่ย
กลับไปซึ่งผักที่เขาเอามาดูดิ

การที่จะไปไปมาหลายรอบตอนที่ผ่านมานี่น้ำมันมันก็แพง
กลัวมันจะเปลืองน้ำมันเลยให้ได้จัดหนักในคลิปเนี่ย

ใช่คือเป็นห่วงค่ะใช้คำนี้แล้วกันคือ
มันก็เก่งแหละที่คุณทำได้ขนาดนี้แต่ว่าเป็นห่วงจริงถ้ามันแบบ
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเจ็บหนักเลยนะ
ใช่ แต่ก็เออแต่แล้วเขาจะทำยังไงอะเนาะต่อพ่วงข้างดีไหม เออ

พ่วงข้างมาต่อเอากลายเป็นดัดแปลงรถผิดกฎหมายไปอีกไหมเนี่ย
ก็เห็นนะแบบแต่คนไทยเก่งนะเขาสามารถเห็นเป็นลูกหาบที่หาบขึ้นบนเขาอะ

ทำได้ไงก็ไม่รู้งงเหมือนกันนะ
มันคงมีวิธีกระจายแรงอะไรไหม หรือเปล่า
อย่างเราแอปไว้เนอะถือกระเป๋าเป้ไปดึงน่ารักอุ้ยหนักจังเลย

ไม่มี มีแต่ขนมอูลูกหาบปู
เอาไปพักสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมา
นี่บอกคนไทยหน้าตาดีไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ
อืมจัดแรงกิ้งเลยคนไซสวย
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่น
เอาละเขาก็มีการติดโผล่แบบว่าเช็คโผล่ว่าใครสวยใครหล่อกันมากขึ้น
อย่างที่เราบอกก่อนว่าผู้ชายนะฮะพม่าได้ไปแต่คน

ซึ่งป่ายตะกลเนี่ยอย่างที่เรารู้ว่าตอนนี้
ถ้าใครติดตามเข้ามาตลอดคือตอนนี้เขาโดน
จำคุก สามปีนะฮะแล้วก็มีข่าวบางกระแสบอกว่า สามปี
เขาโดนใช้งานอย่างหนักในในเรือนจำเลยล่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นการที่แบบเหมือนได้บอกว่าเฮ้ย
ไปแต่คนเนี่ยต่อสู้เรื่องการเมืองเหมือน อืม
คนทั่วโลกให้กำลังใจผู้ชายคนนี้ ค่ะ
ที่อยู่ในลิสต์ไม่น้อยหน้าประกันน้องแบมแบมก๊อต
น้องแบมแบมเนี่ยติดอันดับที่ห้าสิบสี่ครับ
แล้วก็นี่ อันนี้ อันนี้ไปทคนใช่ไหม คือต้องบอกว่าเขา อันนี้ไป แซ่บมาก อันดับหนึ่งนะน้อง
เขาเป็นการแบบเปลี่ยนภาพลักษณ์ของคนที่แบบมองว่าเอ๊ะคนเมียนมาร์หน้าตาแบบไหนยังไงไปเลยนะ
กระแสมา อยากข้าวเหนียวไปจิ้มเลยอะ จิ้มอะไรคะ
แซ่บอีก ข้าวเหนียวไปจิ้ม แซ่บเหรออืม

แล้วตอนนี้คืออยู่ในเรือนจำนะฮะตอนนี้ถ้าสมมุติตามข่าวจริง
คือเขาเป็นคนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยมาชูสามนิ้ว
ในประเทศเมียนมาร์แล้วต้องก็โดนจับกลุ่มไป
ก็ตลอดทั้งปีก็มีการติดตามข่าวเขาแน่นอนอันดับของเขาเนี่ย
เขาเป็นอันดับหนึ่งครั้งนี้เหมือนกับคนเทใจ
เพื่อส่งกำลังใจไปให้ไปตะกลกันค่ะนะครับขนาดเดียวกันอย่างที่บอก

วิน นะฮะเมธาวินนะฮะน้องวินเนี่ยอยู่ที่อันดับที่ห้า
อันดับที่หกสิบสามเป็นลุคอิชิคาวะ ลุค เด็กที่เก่ง เป็น
ไม่ได้มีสายเลือดไทยเลยนะหนูเรียนจบจากอเมริกามาปุ๊บ
เขาเป็นญี่ปุ่นอเมริกาเติบโตที่อเมริกาหมด
วันหนึ่งมาตามความฝันโดยการเป็นนายแบบ
แล้วก็ฝึกพูดภาษาไทยด้วยตัวเองเมื่อก่อนเขาเป็นนายแบบ
จนวันหนึ่งพี่ถาไปเห็น ไปเห็นเขาถ่ายแบบอะ ค่ะ
ก็ให้เอามาแคสละครเชื่อไหมเป็นเด็กที่แบบอยู่ดี
พ่อแม่ไม่เคยใช้ภาษาไทยมาก่อนนะ แต่พูดภาษาไทยได้
เพราะว่าพ่อเป็นอเมริกันรู้สึกไม่ทำให้แบบว่า
พ่อเป็นญี่ปุ่นหรือพ่อคือเป็นอเมริกาญี่ปุ่นอะ
รู้แค่นั้นเองแล้วก็เรียนจบปริญญามาแล้ว
แล้วก็มาเดินตามความฝันจนตัวเองได้เป็นนายแบบ
แล้วก็ได้มาเป็นพระเอกยาวจนถึงทุกวันนี้ เนอะ อืม
อีกอันดับหนึ่งน้องไบร์ท น้องไบร์ทนะฮะนี่
ไม้วชิรวิทย์ถูกต้องเป็นปีของเขาเลยล่ะนะ
ไอจีเขาจะสิบล้านคนแล้วเนี่ย ไบร์ทนี่กว่าจะได้มาเป็นไบร์ทวินนี่ อืม
คือนานมาก เป็นประกอบมาเยอะเล่นมาหมดแล้วนะ
ช่องสามช่องเสริมเล่นมาแบบว่าทุกอย่างคือ
เป็นนักแสดงที่แบบหล่อจนวันหนึ่งอะ
เมื่อถึงคิวเขาปุ๊บเขาได้เป็นแบบว่าเบอร์หนึ่งไปเลย
เมื่อกี้เราแฮนซัมไปแล้วนะครับ
อันดับที่หนึ่งเนี่ยแน่นอนเป็นของผู้หญิงก่อนนะ
ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกอันดับหนึ่งเป็นของลิซ่าแบล็คพิง
ฮะ โอ้ยาย่า เนาะ อะไรนะ เป็นใครดีล่ะแม่ เป็นใครดีล่ะยาย่า เป็นยาย่า เป็นยาย่า
ต้องมีจัดแบบเราบ้างคุณแม่เราเลยไม่ได้เข้ากลุ่มไง

อืมนี่ไงเอ้าไปดูอันนี้ค่ะ
สื่อเกาหลีเขามีการเลือก ห้า พระเอกดาวรุ่งโดดเด่นปี สองพัน
แล้วก็น่าจับตาสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้มีนักแสดงชายวัยเลข๒

ปรากฏตัวผ่านหน้าจอซีรีส์มากมายทีเดียวค่ะ
เขาก็มีการเลือกนักแสดงดาวรุ่งที่ทำผลงานโดดเด่น
แล้วก็เป็นที่น่าจับตามองสำหรับผลงานในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ

ก็จะมีซีรีส์ใหม่ให้ได้ติดตามถึงสองผลงานด้วยกัน
ซิมคิมโซฮาเย

วันนี้ก็จะมีผลงานร่วมกับรุ่นพี่นักแสดงอย่าง
แต่คนนี้คนชอบเยอะมากบอกว่าเล่นได้แบบ
ดูแล้วอินแล้วเวลายิ้มแล้วโลกสดใส
ทุกคนจะบอกอย่างนี้เล่นแก่ก็ได้เล่นเด็กก็ได้

แต่หลายคนจะบอกว่าหน้าเขาคล้ายน้องฉัด
คือมีคนตอนเรื่องตอนซีรีส์ที่เขาเล่นเรื่องเรื่อง น้องฉัตรช่างแต่งหน้านะเมคอัพเลยนะ

น้องฉัดเขาแต่งหน้าตัวเองให้สวยได้ไง ใช่

ก็มีพี่กงยูเน เรน
โซจีซบอะไรอย่างเงี้ย

เสียงเปลี่ยนเมื่อกี้ที่ทำไมเสียงเปลี่ยนเหมือนกันนะการบิน พูดแล้วใจบางอะ เวลามันเปลี่ยน ดาราจี

มากๆเพราะบทบทมัน บทมันดูไม่น่ามาอยู่ในชีวิตจริง

ไปสไปเดอร์แมนดีกว่า อ้าวข่าวตัวเองด้วยลืมมัวแต่ดูพระเอกเกาหลี
สไปเดอร์แมนใครไปดูมาบ้างแล้วหรือยังคะเขาบอกว่าตอนนี้รายได้ถล่มทลายมาก
แซงทะลุหนังจีนแผ่นดินใหญ่แบบไม่ต้องพูดถึงเลย สร้างความคึกคักให้วงการภาพยนตร์อย่างแท้จริง
ก็ถือว่าเป็นหนังฮอลลีวูดที่ทำเงินสูงสุดเท่านั้นที่ยังไม่ได้เข้าไปในเข้าฉายในจีนแผ่นดินใหญ่ด้วยซ้ำอะค่ะ
ทำเงินไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ล้านเหรียญเขาบอกว่า ปกติแล้วเนี่ยไอ้ไอ้พวกรายได้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นคือหนังต้องเข้าจีนแผ่นดินใหญ่
เพราะว่าคนเขาเยอะพอคนเขาเยอะปุ๊บเวลาคนมาดูรายได้มันก็จะเกิดที่นั่นแหละ
แต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใครเล่นนะทอมฮอนแลนด์ใช่ไหม
แต่สนุกนะไม่สปอยก็ไปดูสนุกจริง
ไม่สปอยห้ามสปอยนะนี่เพิ่งเข้า ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา ก็
ตรงตอนนี้ขนาดคนไทยไปดูแม่เต็มทุกรอบนะ เหรอ ใช่บางคนคือ บางคน ต้องจองนะคุณแม่ไม่ได้ไม่ได้แบบ ไปดูนะ
บางคนบอกว่าแบบต้องรอดู เขาจำกัดคนด้วยใช่ไหม ใช่เราต้องจองเพราะว่าที่มันเต็มมากเพราะคนไปดู คนไปดูเย
เหมือนคนอัดอั้นด้วยเพราะว่าก่อนอันนี้คนแทบไม่ได้เข้าโรงหนังกันเลย
ก็ยังไงฝากแวะดูหอแต๋วแตกแม่หนูหน่อยนะ
จบไปแล้วไม่ใช่เหรอนางพจน์ออกไปยังยังอยู่ไหมยัง
และอยู่บางสาขาบางจังหวัดมีอยู่

ลงทุนเองไปหลายสิบล้านอยู่นะลูกถึงไหมแม่
ถึงนางลงเงินเองเยอะ
ก็ไปอุดหนุนหนังไทยกันด้วยของพี่พศอานนท์ด้วยนะคะ
ไปพักโฆษณากันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
นี่เลยคนนี้นะคะต้องบอกว่า
นี่ไงกำลังจะเล่ากำลังจะเล่าคนนี้คนนี้เลย

ช่วงปีใหม่คุณไม่ได้เจอพี่หนุ่มไหมเนี่ยถามพูดถึงพี่หนุ่มไม่เจอ
ทำให้เจอเขาไปนัดคุณแม่ไปฮ่องกงฮ่องกงเหรอ?

ใช่เมื่อก่อนทุกปีเนี่ยคุณแม่ต้องมีนัสเขาเรียกว่าเป็นแบบเดทแบบประจำปีเลย
แต่ก็ไม่ได้ไปมานานหลายปีแล้วมั้ง

แล้วก็กลับ โยกโยกสล็อตไหมแม่โยกสล็อตไหม สามวันแล้วกลับ
คำถ้าได้ยินปิดปากมากเลยเวลาน้องมาเรียนเนี่ย
เวลาไปบรีฟก็คือว่าได้ครับพี่โอเคครับพี่
แล้วน้องก็คือทำให้ได้เลยด้วยนะคะ
รวมถึงช่วงเบรกเนี่ยช่วงรอย้ายกล้องย้ายไฟก็มีการนั่งคุยกับน้อง
คือเป็นคนที่คุยด้วยแล้วสนุกมากคุยเก่งจริงใจ
พอได้อยู่ในกองด้วยกันหลายชั่วโมงเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนถึงรักน้องเยอะขนาดนี้ค่ะ
นั่นแหละ เดี๋ยวติดตามรอดูผลงานของน้อง
อีกหนึ่งผลงานที่เขาอยากจะฝากมาให้ติดตามกัน
ภูมิใจในความเป็นเอเชียของเราคือศิลปินเอเชียคนแรกคนนี้ค่ะ
เป็นซีรีส์จะออกอากาศเนี่ยสี่มกราคมก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ
สารก็ตัดสินอะไรใดไปแล้วแต่ว่าคือเขาเนี่ยเป็นทั้งแรปเปอร์เป็นทั้งโปรดิวเซอร์เป็นนักแต่งเพลงเต้นก็ได้
ก็คือเป็นคนมีความสามารถอะไรอย่างเงี้เขาก็ยังคงเดินตามเส้นทางดนตรีของเขา
นี่นางเป๊กเกาหลีลืมไปนางนี่เวลาศิลปินเกาหลีมานางได้ไปสัมภาษณ์หน่อยไหมไปรายการนะ
เนี่ยแม่จำได้แล้ว กำลัง คิดว่าเอ๊ะหน้าคุณคุณมุมนี้เออพอเห็นด้านข้างนึกออกแล้ว ศิลปินฝรั่งญี่ปุ่น เกาหลีอะไร
ฉันพูดว่าเป็นติ่งเกาหลีก็ตอนนี้แหละ
คือเรียนญี่ปุ่นก่อนหรือชอบก่อนแล้วค่อยไปเรียนญี่ปุ่น

นี่เห็นไหม เราชอบต้องเอาให้สุดเนาะ

แม้ว่าเราจะชอบผู้ชายแต่เราก็แบบสามารถสร้างงานและสร้างอาชีพได้

ตกใจถึงแม้เราจะชอบผู้ชายก็เอ๊ะก่อนหน้านี้ชอบผู้หญิงเหรอก็ไม่ใช่ ไม่ใช่
หมายถึงว่าเรามีแรงบันดาลใจ
คือฉันชอบคนนี้แล้วฉันอยากจะพูดกับเขาได้ฉันต้องเรียนอย่างนี้ ทุกวันนี้
ที่แบบมีหน้าที่การงานที่เขารับสมัครเข้ามาได้นี่น่าจะเป็นเพราะว่าได้ภาษาญี่ปุ่น

คิดว่ามันมันน่าจะเป็นแบบโอกาสอะไรอย่างเงี้ยที่มันทำให้เราแบบ เออ เราพูดภาษาอื่นได้อะไรอย่างเงี้ย

ก็เนี่ยที่เป็นพิธีกรดังทุกวันนี้เพราะอะไรได้ภาษาเทพ
คุยกับเทพรู้เรื่อง

เขาบอกว่าโคตรรวยอะสื่อต่างชาติเขาวิเคราะห์รายได้น้องพูดถึงสไปเดอร์แมนไปถูกต้องไหม

น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สองถึงห้า ล้านเหรียญ

คุณสามสิบห้าไหมตอนนี้นะฮะจากหนังนอกกระแสสามารถทำรายได้ห้าถึงสิบล้านเหรียญจากภาพยนตร์อื่น
เขาสามารถทำรายได้ทะลุไปแล้วนะครับ หนึ่งพันห้าสิบสี่พันล้านเหรียญดอลลาร์
คูณสามสิบห้าเข้าไปด้วยกัน
แค่เรื่องเดียวเองเนาะ
อันนี้กำลังคิดว่าอ๋อก็คงทำงานมาเยอะแหละ

งานมันเข้ามาปุ๊บมันก็ตุ้มตุ้ม ไม่เอาตรงสมมุติ
คุณแม่คิดในใจเขียนก็ได้แม่หนูอยากรู้ว่า
คิดไหมว่าในวงการดาราตัวท็อปใครเงินเก็บเยอะสุด

ไม่รู้อะพันแต่แต่พี่ว่า
พระเอกนางเอกถ้าดังอย่างณเดชน์

แล้วไง ไม่คุณแม่ไปทำบ้าน ไปทำบ้านหมดแล้ว ก็ใช่ไง

ต้องมีค่าที่ดินค่าเช่าค่าพนักงานใช่ไหม
ทำให้ตัวเองเอออะไรอย่างเงี้ย คุณไอ้อ้ำไง คุณไอ้อ้ำไงจะมีกี่ร้อยล่ะ

จริงอย่างถ้าแบบท็อปท็อปบ้านเราเลยก็

เขียนสักหน่อยหนูอยากรู้จริง อย่าเลยอู้หล่อนทำเป็นสารแหน่

พรุ่งนี้เรามาเจอกันก่อนครบทรงชาติห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะฮะ

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีปีใหม่ครับ
ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ